จอทีวีงานนี้เป็นงานใหญ่ฮะแล้วไม่เห็นหน้าหมอปลามาหลายวันหลายเดือนแล้ว

Comeback เพราะว่ามีคนมาร้องเรียนว่าเจอตุ๊กตามหาเสน่ห์
หากเช่าบูชาแล้วผัวจะรักผัวจะหลงมีสาวคนหนึ่งเช่าบูชา
ปรากฏว่าหลายตัวผัวก็ยังไม่กลับบ้าน
อยากจะให้หมอปลาช่วยมาดูหน่อยว่าเหตุการณ์นี้โดนหลอกหรือยัง
หมอปลาบอกยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
โอ้โหขนาดนี้แล้วยังไม่รู้อีกเหรอ
ตาเนี่ยชื่อว่าน้องรวยนะฮะเป็นตุ๊กตาตัวละ ห้าพัน บาท
ลงอัคระตั้งแต่หัวจนกระทั่งปลายตีน
โอ้โหไม่มีพื้นที่แบบเป็นผิวหนังเลยฮะ
อัคระใต้โคงใต้คางขอบหู
ลงอัคระละเอียดยิบเลย
น้องรวยรวยขอให้ถ้าเช่าบูชา
และจะรู้สึกว่าผัวรักผัวหลงเมตตามหานิยม
เสริมเสน่ห์โชคลาภนานาประการ
สาวคนหนึ่งน้องอุ้มคุณอุ้มเนี่ยเขาเช่าบูชาไป
เช่าบูชาไปปรากฏว่าอ้าวเฮ้ยเช่าบูชาแล้วไม่เห็นผัวหลงเลย
ไม่เห็นมีใครรักเลยอาจารย์แม่อาจารย์แม่คือคนที่เป็นเจ้าสำนักนะ
บอกว่าเอาเนี่ยเอาน้องรวยมีหมอนกี่ใบ
สองใบเอาใบหนึ่งนอนอีกใบหนึ่งให้น้องนอนไว้ใต้หมอน
เอาน้องซุกไว้ใต้หมอนแล้วจากนั้นมา
ผัวรักผัวหลงใครเห็นก็รักเราฮะ
ทำมาตั้งนานแล้วจนน้องรวยเนี่ยเริ่มแขนจะเปื่อยแล้ว

คุณอุ้มก็เลยต้องออกมาแฉว่างานนี้อาจารย์แม่

หลายขนาดเพราะอะไรนอกจากน้องรวย
ยังเจอดูดวงอีกแล้วดูดวงถี่ยิบเลย
จ่ายเงินค่าดูดวงไปรอบละสองร้อย
ยังไม่พอยังเจอค่ากระทงแก้กรรม

กระทงแก้กรรม สามพัน บาท

คล้ายณหน้าทองใช่ไหม
ที่ทำหน้าแต่นี่ทำที่นม
หน้าอกและเจออีกหลายร้อยหลายพันฮะ
เอากางเกงในเปื้อนเลือดเอามามาทำพิธีมาบริกรรมคาถา
และรับรองว่าผัวรักผัวหลง สามพัน บาท
โอ้โห นี่บวกลบคูณหารไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ยังไม่นับตุ๊กตาเออโดนไปเป็นหมื่นแล้วเป็นหมื่นนะคะ
แต่ไม่เห็นมีใครรักไฮโลยังมีอีกยังไม่จบอีกเหรอ
เลี้ยงบูชาผีโดนแนะโดนบอกเฮ้ยโดนยุให้เลี้ยงบูชาผี
คราวนี้เนี่ยก็เลยมีการจัดเลี้ยงบูชาผีไปเหมือนกัน
สุดท้ายทำทุกขนาดแล้วจัดโปรก็แล้ว
ยังไม่มีใครย้อนกลับมาเลยดังนั้นไม่รู้จะมองหน้าใครแล้ว
บอกหมอปลาช่วยทีงานนี้โดนหลอกแล้วหรือยัง
นี่มันคุณสัยมนต์ดำเข้าข่ายหลอกลวงแล้ว
หมอปลาประกาศหมอปลาประกาศผ่านไปเลยว่า
เดี๋ยวจะขอลงไปท้าพิสูจน์ตุ๊กตาน้องรวย
ตุ๊กตามหาเสน่ห์ด้วยตัวหมอปลาเองฟังหมอปลา
มันคือการนำสิ่งอัปมงคลมาทำเพื่อให้คนรักคนหลง
แต่พอเป็นข่าวก็เริ่มมาแก้ตัวว่าไม่ได้หลอกใคร
ถามว่าคุณยังหน้าด้านตอบอีกเหรอว่าไม่หลอกใคร
และสิ่งที่คุณโพสต์คุณส่งไปให้เขาดู
แล้วคุณก็มีวิธีการพูดโน้มน้าวสาว
วันเจ็ดวันจะกราบแทบเท้าจะคานเข้ามาหา

และที่สำคัญก็คุณท้าไม่ใช่เหรอ
ว่าตัวคุณน่ะแน่ว่าของคุณคือของจริง
ว่าถ้าแน่จริงให้ลงพื้นที่ ผมก็จะลงเหมือนกัน
ดูที่ตอนลงพื้นที่ คุณจะแน่จริง
เหมือนอย่างที่คุณโทรศัพท์หรือเปล่า
หมอปลาท้าพิสูจน์ท้าพิสูจน์ตั้งแต่น้องรวย
ท้าพิสูจน์ตั้งแต่ตุ๊กตามหาเสน่ห์

เจ้าสำนักด้วยดังนั้นก็เลยไปเจออาจารย์แม่ฮะ
อาจารย์แม่แม่ดวงเป็นเจ้าสำนัก
อาจารย์แม่ยืนยันว่าไม่ได้หลอกลวงใครเลย
แต่ละคนเขามีปัญหามาก็ดำเนินการแก้ไขให้
ตุ๊กตาอัคระก็ไม่ใช่คุณสัยฮะ
แต่เป็นการผูกดวงอันนี้เป็นคำนะ
เป็นการผูกดวงของคนที่ไม่รักกันให้กลับมารักกันได้
แล้วถ้าหากหมอปลาจะมาพิสูจน์ล่ะเวลค่
อะไรนะฮะอาจารย์แม่ฮะ welcome
ยินดีต้อนรับแต่อาจารย์แม่ไม่อยู่นะ
อ้าวเฮ้ยแล้วทำไมอะอาจารย์แม่เนี่ยได้รับคำแนะนำ

แต่อาจารย์แม่ได้รับคำแนะนำจากทนายความว่า

ถ้าหากหมอปลามาให้เจอหน้าทนายความแทน

แต่ถ้าหากหมอปลามายินดีต้อนรับ
แต่จะไม่เจอหน้าอาจารย์แม่ครับ ค่ะ